คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของคดียาเสพติดกันหน่อย
อันนี้ตำรวจเนี่ยเขาสามารถรวบตัวผู้ต้องหายาเสพติดอันนี้ได้
ขนยาบ้ามาห้าแสนเมตรรวบตัวได้แล้วยังไงล่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าจะเอาตัวไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาล

คุณผู้ชมทีนี้เขาก็ต้องระดมกำลังเป็นร้อยนาย
ไปจับเพราะว่าถือว่าเป็นโอ้โหเนี่ยค้ายารายใหญ่เลยนะคะ
เป็นปฏิบัติการค้นหาผู้ต้องหาคดียาเสพติดคนนี้ค่ะ

อย่างที่บอกระดมกำลังชุดจับกลุ่มกว่าร้อยนาย
ค้นหาทั้งทางภาคพื้นดินใช้รถไถใช้รถแบ็คโฮล
เคลียร์พื้นที่ป่าย่ารกร้างตรงนี้
แล้วก็ยังมีทางอากาศใช้พารามอเตอร์บินค้นหาด้วย
หลังจากผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยหลบหนีออกจากโรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยคุมตัวไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า

เขาไปรูดเสาท่อน้ำลงมา
จากห้องตรวจชั้นสามตึกเจ็ดอาคารพิเศษ
และหลังจากนั้นวิ่งไปที่ด้านข้างโรงพยาบาลและปีนรั้วออกไปเลยค่ะ
อะหลบเข้าไปที่ชุมชนแล้วก็หายเข้าไปในป่าย่ารกร้างแบบนี้นี่แหละ
ก็ต้องใช้ทั้งรถแบ็คโฮลรถตักดินอะไรมาถางย่าตรงนี้เพื่อหาตัว
เพราะว่าอาจจะหลบซ่อนอยู่ในพงหญ้าได้
หลังจากใช้เวลาค้นหากว่าหกชั่วโมงค่ะสุดท้ายพบค่ะ
พบตัวผู้ต้องหารายนี้คือนายเศรษฐวุฒิจางพิทักษกุลอายุ สามสิบ ปี
ได้รับบาดเจ็บจากการหลบหนีล่ะค่ะไม่ได้มีใครไปทำอะไรเขาหรอกนะคะ
ก็จากการบอกเล่าของตำรวจเนี่ยทราบด้วยว่าอ้าวปรากฏติดเชื้อโควิดอีก
เนี่ยแล้วตำรวจเนี่ยคือตอนนั้นเขาเข้ากับว่าตัวพวกตำรวจทั้งหลายกลุ่มเนี่ย
ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะต้องตามเข้าไปจับตัวนายคนนี้
แต่ถามว่าถ้าไม่รีบเข้าไปจับตัวก็หนีอีกไง
เออก็กลายเป็นว่าเสี่ยงกันไปล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้าที่จะไปจับตัวได้ที่จะไปตรวจโควิดเนี่ย
มีการแหกด่านเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก่อนนะคะ
เพราะว่าตัวเองขนยาบ้ามาหลายแสนเมตรแต่สุดท้ายเนี่ยควบคุมตัวไปได้อย่างที่เห็นค่ะ
ใช่ค่ะ ดูกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ก็ทั้งเตือนใจเตือนภัย